สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ
ขอต้อนรับคุณผัดไทยลายเสือ ค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะ ค่ะ ว้าว
อยากจะประกาศว่าอยากจะถามว่าทั้งคู่มีโชคไหมคะเพราะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นออกมาแล้ว

ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะคุณผัดไทยค่ะฟังตัวเลขให้ดีนะคะ
รางวัลที่หนึ่งออกมาแล้วนะคะ เก้า หก

ฉันว่ามีอะไรนั่งอยู่ข้าง
แองจี้ เก้าสี่แปด แองจี้

ซื้อนะคะห้าร้อยคูณห้าร้อยคืออะไรคะ ไม่ทัน ห้าร้อยคูณร้อยคืออะไร

คุณมดดำเสนอเลขของหลวงพ่อคูณไปมาก เมื่อวาน

ไหมคะ ไม่เฉียวคุณแม่เพราะว่าง วดหน้า

คุยกันว่าเลขชุดนี้ไม่น่าจะถูกหรอก

แล้วก่อนจะออกไม่เห็นมีใครพูดให้เตือนสติอย่างนี้เลย

ใช่ค่ะแล้วความหวังมาเต็มเลย

ถ้ามันเป็นของไม่ดีรัฐบาลไม่ทำหรอกใช่
โอเค เออฮะ หนูไม่ได้เล่นบอลอ
เอาไปนี่นะบอกมีประโยชน์นะลอตเตอรี่
เอารวบรวมให้ได้จำนวนหนึ่งแล้วทำเปเปอร์มาเช่
ที่วัดที่วัดแถวราชบุรีเขาก็รับคุณแม่ที่เอาไปทำดอกไม้ให้

ทิ้งเพราะว่ามันมีลายพอทำขึ้นมาแล้วคือสวย

แล้วก็บางทีก็ไปลดราคาตัวหนังก็ได้

แต่อันนี้นะความหวังของเราหวังว่ามันจะดีขึ้น

สองจุดห้า อะไรนะ จะรู้ได้ว่าใครถูกเยอะไม่ถูกเยอะ

ใช่ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันจันทร์รู้เรื่อง เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยให้ถูกสิ ลอตเตอรี่ ถูกแล้วยังไง
จะได้ไปจัดการซะเนี่ยริ้วเต็มไปหมด
พี่คะอย่าเรียกว่าริ้วรอยเรียกมันว่าวงปีอารยธรรม

ได้ค่ะ อันนี้ก็เครียดหน่อยนะคะ
ท่านผู้ชมแล้วก็ชาวกรุงเทพและปริมณฑล

วันนี้กรมควบคุมมลพิษเขารายงานว่า
พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลในเวลา สิบสอง นาฬิกาเนี่ยลดลงจากช่วง เจ็ด นาฬิกา

ชาวกรทมเนี่ยในกรทมเขาฉีดใช้โดรนฉีดพ่นละอองน้ำในหกพื้นที่
บางคนก็จะได้เห็นนะฮะตรงที่ขับรถมานี่ก็เจอนะ

ตรงใกล้เซ็นทรัลถนนวิภาวดีรังสิตอะพี่
ตรงสะพานลอยเขาจะฉีดมาเป็นควันนะฮะ
แต่ที่เขาฉีดวันนี้คือที่กรทมหน้ากรทมสองที่ดินแดงที่สวนสันติภาพ
สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา วงเวียนใหญ่ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ หนึ่ง สะพานพุทธ
ฝนหลวงเนี่ยหน่วยนครสวรรค์เขาขึ้นปฏิบัติการเมื่อตอนสิบนาฬิกา
แต่ว่าไม่ทราบไปตกที่ไหนอะสินะฮะ
เขาบอกว่ามันก็เป็นตามธรรมชาติของมัน

เพราะเราเองก็มีส่วนในการผลิตฝุ่นนี้เยอะมาก
ว่าจะเป็นเครื่องยนต์การเผาไหม้นะฮะ
การก่อสร้างผสมปนเปกันไปทำให้ลดยาก

ตอนนี้เขาเลยปิดประกาศปิดโรงเรียนไปแล้วนะ
ตั้งแต่วันอังคารตั้งแต่วันพุธ
ปิดไปตั้งแต่วันพุธนะคะสถานศึกษาต่างก็ปิด
ทำให้การจราจรคล่องตัวแล้วก็ลดน้อยลง
ฝุ่นมันก็เลยลดลงเกิดเป็นค่าที่ลดลงนี่แหละค่ะ
การตรวจจับควันดำนั้นเขาทำอย่างเข้มข้น
เหรอโดยความร่วมมือของกองบังคับการตำรวจจราจร
กรมการขนส่งทางบกและกรมควบคุมมลพิษ
ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองลดลงปลอบใจเขาเปล่า

ท่านนายแพทย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยโพ
รัฐอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดนะท่านบอกว่าปัญหาฝุ่นที่กำลังคุกคามสุขภาพ

มีผลกระทบต่อชีวิตของ
ชีวิตสุขภาพของประชาชนขั้นรุนแรง
ระยะสั้นรุนแรงคือเพิ่มอัตราการเสียชีวิตการเจ็บป่วยรายวันจากโรคระบบทางการหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองหลอดเลือดสมองให้สูงขึ้น
เช่น โรคปอด อักเสบกล้าม เนื้อหัวใจขาดเลือด โรค เลือดโรคหลอดเลือดสมองโอ้ยตายแล้วส่วนระยะ ยาวนะ ฮะที่เรา จะไม่นึกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นก็คืออายุเราจะสั้นลงครับ เลข อ่างที่ดองศพ สามศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ห้าไหม
ที่กำลังอยู่ตอนนี้อายุจะสั้นลง ศูนย์จุดเก้าแปด ปีคือเกือบปี
ถ้าอยู่นานก็สั้นลงไปเรื่อย อย่างไรก็ตามคนไทยเข้าใจผิดคิดว่า
อยู่ในบ้านเนี่ยโอ้รอดไม่ต้องใส่หน้ากากด้วย
ที่จริงแล้วเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ
เมื่อพักอยู่ในอาคารไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าห้องเรียนห้องทำงาน

สภาพห้องทั่วไปมันไม่ได้ปิดสนิทหรอกมันไปไม่ได้นะคะ
อากาศภายนอกมันเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดี
ดังนั้นเมื่ออยู่บ้านหรือห้องทำงานก็ต้องมีเครื่องฟอกอากาศ
คือดิฉันไปทุกห้างแล้วค่ะหมดค่ะไม่มีเหลือค่ะ
จองยังไม่มีเลยตอนนี้มันเรื่องจำเป็นถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้ซะนะคะ
เช่นเดียวกับการขับรถบรรทุกเช่นขับรถก็เช่นกัน
เราคิดว่าอยู่ในรถเนี่ยปลอดภัยปรากฏว่าฝุ่นมันเล็กมากมันเข้ามา
วิธีการที่ก็คือว่าเราเนี่ยปิดระบบกองอากาศที่มันกองมาจากข้างนอก
ใช้ระบบหมุนเวียนในรถบางทีเราจะรู้สึกว่า
ปกติเราก็ไม่เปิดอยู่แล้ว มันเหม็น บางคนบางคนเปิด
เออบางคนเปิดบางคนเปิดบางคนไม่ได้ดู ลองดูที่หน้าปัดเรามันจะมี อ๋อ
ที่มันวงอยู่ในรถเนี่ยไปใช้ไปใช้โหมดนั้นนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเครื่องกองอากาศด้วยเขาบอกว่าถ้าขับรถแล้วได้กลิ่นข้างนอก
ทั้งที่ใช้โหมดนี้แล้วเนี่ยนะฮะลองไปเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศ
ไปเปลี่ยนซะ ดิฉันรู้สึกว่า มันแก้ปัญหากัน
คือ เราไม่รู้ ทำยังไงมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่อะปลายเหตุหมด

มีมาตั้งหลายปีแล้วแต่ว่าการวัดกันอะไรเนี่ย

ก่อนมันไม่มีโซเชียลไม่มีการวัดไม่มีเครื่องวัดเรา
ไม่รู้ว่าแล้วก็ไม่เคยนานขนาดนี้ตอนนี้มันส่งผลแล้ว
เด็กอะไรเนี่ยเป็นภูมิแพ้กันก็เลยเป็นหนักขึ้น
ท่านนายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์

ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะคะท่านบอกว่า
วิธีการแก้ไขปัญหานี้ต้องเป็นระยะยาวนะ

ไม่ว่าจะเป็นการลดฝุ่นที่มาจากแหล่งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
คือโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินการขนส่งต่าง
ต้องมีการควบคุมปริมาณฝุ่นให้ลดน้อยลง
การบริโภคอาหารที่ก่อให้เกิดฝุ่นควันก็มีส่วน

จากนี้ภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาช่วยเหลือในด้านนวัตกรรม
ในการผลิตและการขนส่งให้มีฝุ่นน้อยลง

ปลอดภัยแล้วต้องทำต่อนะ
การตรวจสอบมาตรฐานเครื่องยนต์ต่างๆนั้นจะต้องเข้มข้นจริงจัง
และต้องมีระบบการแจ้งเตือนประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงอย่างถูกต้อง
เพื่อความปลอดภัยของตนเองแล้วก็ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในความเสี่ยงนี้ค่ะ
ตอนนี้เห็นหลายคนที่อยู่ก็ไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าอึดอัด
ไม่ชินค่ะไม่ชิน ครับ

ฉันเห็นคุณจราจรไม่ใส่ฉันอยากจะจอดรถเอาไปให้มาก

จริงหมายถึงว่าถ้าจะพูดถึงปัญหามันก็มีทุกทั่วไปอะค่ะ

มันมีผลถึงชีวิตแล้วไงอายุสั้นลงแล้ว
เป็นโรคภัยไข้เจ็บสารพัดแต่มีน้องมีน้องคนนึงได้ได้
ได้หน้ากากจริงมามีมีรูตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นของแท้ใส่อย่างมีวินัยมากแต่วิ่งออกไปสูบบุหรี่ อ้าว
ฉันก็บอกน้อง ไปทำ ไปทำรายการที่ อยากจะทุบไป
ที่โรงเรียนอาจารยิ่งศักดิ์แกวิ่งออกมาแล้วเรายังคุยกับ
น้องที่ขับรถบอกเฮ้ยดูสิเขามีแบบที่ เอ็น เก้าห้า เอ็น เก้า
แบบของของจริงเลยแบบที่มีรูแล้วมันแล้วก็ยืนแล้วก็ถอดออกแล้ว
สูบบุหรี่แล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยว ละเอียด
สังคมยิ่งยิ่งหนักขึ้นทุกวัน สภาพแวดล้อมที่อยู่ก็ว่าแย่
เดี๋ยวนะพี่พี่ผัดไทยไม่ต้องเสียใจค่ะเพื่อนเยอะค่ะ

แองจี้ได้อย่างนี้ดีกว่า

เต็งเต็งเต็ง

เศร้าเศร้า กับพี่
เพิ่งไปเติมมาแล้วแหมเที่ยวทักคนนั้นคน

เมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งหน้าคุยกับเขาลำบากมาก

อันนี้ผับบาร์เนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นการเปิด

มันดันกลายเป็นที่การจัดปาร์ตี้
และเป็นการจัดปาร์ตี้ที่เรียกได้ว่า
ไม่จำกัดอายุของคนแล้วด้วย
เท่าไหร่ก็อ๋อก็เข้าไปจะเอาแต่ตะตังไง
และเสร็จแล้วพอเข้ากันไปเสร็จแล้ว
ก็ไม่ใช่จะเป็นปาร์ตี้เฉพาะแบบว่าไปดื่มไปเต้นลำหรืออะไรอย่างนี้นะ
มันกลายเป็นไปเสพยากันด้วย
เขาปวดหัวหรือเปล่ายาพาราหรือเปล่า

แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขม
กรุงเทพมหานครเนี่ย แถวช่องสาม
ตรงไหนรู้ไหมสถานบันเทิงที่มีชื่อว่า

ผัดเหรอนิดหน่อย ประมาณเออ

ไปงานปาร์ตี้ที่มันมี

อายุต่ำกว่ายี่สิบซึ่ง
ลักลอบเข้าไปเนี่ยใช้บริการ

เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะพบว่า

ดิงแดงดังเต้นสุดฤทธิ์ด้วยเสียงเพลงอะ

จำนวนมากเลยนะและภายใต้คอนเซ็ปต

จริงเต้นยังไงมันได้ผมคงเด้งหน้าเด้งหลังกันไปเลยทีเดียว
โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สั่งให้ทำการ
ปิดเพลงแล้วก็เปิดไฟเลยทันที
พบว่ามีนักเที่ยวทั้งชายหญิงเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบแปดคน
ปิดไฟ ดักประตูไว้ดักประตูไว้อย่าออกอย่าออก นับเร็วมากนะ
ก็เรียกได้ว่าพบเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยสี่สิบ คนเป็นชาย ยี่สิบ เป็นหญิง

อันนี้ดีกว่ามาตรวจฉี่กันหน่อยดีไหม
นักเที่ยวทั้งหลายก็เป็นฉี่สีม่วงปลาเข้าไปตั้ง๒๖คน

ส่วนนักเที่ยวที่เป็นบุคคลที่
บรรลุนิติภาวะเนี่ยทั้งหมดก็มีสองร้อยสิบแปดคนนะ

ม่วงปลาเข้าไปหกสิบหกคนนะจ๊ะ
ชายเนี่ยชายหญิงเนี่ยผู้ชายสามสิบห้าคนที่ม่วง

ก็แสดงว่ากินน้ำองุ่นกันเยอะมากเหรอ

เขาเอาน้ำยาไปตรวจผิดหรือเปล่าใช้ไอโอดีนเปล่า
ถ้าใครกินแป้งมาเยอะหยดไอโอดีนก็ม่วงนะ อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไปค่ะ เห็นลูกแกก็ไปนี่ เหรอพูดไป อ่าต้องบอกว่าอย่างนี้นะอย่า
อยู่ในสถานเริงลมอันนั้น กะว่าทิ้งให้พ้นตัวแล้วรอด
เป็นยาบ้าทั้งหมดสิบสองเม็ด ยาอีห้าเม็ด มีไอซ์ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นเกล็ด
ธนบัตรใบละยี่สิบบาทห่อเอาไว้ คีตามีนเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยหกฉบับ นั่นนะ อ๋อใช้ตังค์ห่อ
แล้วก็อุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว
ก็เลยควบคุมเลยเอาไอ้พวกที่ตรวจปัสสาวะเรียบร้อยเนี่ยมาเลย
อายุก็ต่ำกว่า ยี่สิบ ทั้งนั้นเลยนะ
ไปกว่านั้นพอออกมาพบรถกระบะคันหนึ่ง
ต้องบอกอย่างนี้นะเครื่องติดอยู่
แล้วก็กระจกเปิดเอาไว้หน่อยหนึ่ง ผลปรากฏว่าก็เลยไปดูจอดอยู่หน้าสถานเริงรมย์อันนี้แหละนิดนึงแง้ม
พบเด็กอายุสามขวบค่ะ อยู่ในรถนั่นน่ะ ก็เลยเข้าไปประกาศหาพ่อแม่
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าลูกใครที่มันนอนอยู่ในรถคันนั้นผลปรากฏว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งยกมือขึ้นมา
ซึ่งอยู่ในกลุ่มของพวกปัสสาวะสีม่วงนะเป็นผู้ชายเนี่ยอายุสามสิบแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยก็ยกมือขึ้นมา
อายุสามสิบเหมือนกันบอกว่าเป็นเป็นเป็นลูกของฉันทั้งคู่นะก็เลยจับมาเลย
ผลปรากฏว่าถามเลยบอกว่าแล้วเอามาจอดอย่างนี้ไว้ได้ไง ก็อยากมาเที่ยว
อายุสามสิบไม่ใช่เด็กเล็กที่มันไม่มีความรับผิดชอบหรือไม่มีสติ
อยากมาเที่ยวเสร็จแล้วก็เอาลูกกล่อมให้นอนหลับก่อน พอหลับเสร็จปั๊บ เสพ
เสพสิสีม่วงไง เออเสพเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเสพอะ
อะไรก็ได้นะแต่อย่ากับเด็กฉันรู้สึก เออ แล้วแต่
เขาบอกอย่างนี้นะเขาสลับกันนะเดี๋ยวสามีทุกสิบห้านาทีออกมาดู
แล้วก็เดี๋ยวอีกทุกสิบห้านาทีก็อีนางเมียออกมาดู

เจริญไหม เจริญจริงๆชีวิตนี้ เจริญ

สงสารเด็กอะ ใช่ค่ะ สาม เออ สามขวบ
ขวบแค่ไหนยังอนุบาลแล้วเนอะ
พูดรู้เรื่องแล้วด้วย โตกับเลสซิ่งหน่อย

ที่ประเทศจีนค่ะคือพยาบาลเนี่ย

ก็ภาษาอังกฤษเขายังไม่เก่งกันมาก

หรือต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็
ลำบากพยาบาลก็เลย
จะแก้ปัญหายังไงที่จะสื่อสารได้

ก็เลยนี่แหละค่ะเขียนเป็นรูปภาพ

หลังสี่ทุ่ม ก็จะมีข้อมูลต่าง

ถ้ากินข้าวแล้วไม่ล้างจานพรุ่งนี้แปดโมงเช้าตาย No drink.
เป็นมีดเนี่ยมีมีด ไม่ใช่ no no eat คือไม่ให้กิน ไม่ให้กิน อ่าหนูจะอ่านให้ฟัง เงียบเซน้องจะอ่านของน้อง แล้วก็บอกว่างดอาหาร
และน้ำพรุ่งนี้เช้าแปดโมงโดนเชือด แล้วก็อย่านี่อันนี้แหละ อย่า จะ โดนเชือด โดนเชือดแปลว่าผ่าตัด

มียาพิษเพราะพรุ่งนี้แปดโมงเช้า

จะหนีออกจากที่นี่ไปด้วยกัน

ส่วนอันนี้เขาก็บอกว่านั่นแหละค่ะอย่ากิน

พรุ่งนี้จะมีมีดมีดเปื้อนเลือด
หยดหนึ่งมาให้ก็คือรูปนี้นะคะ

ว่าอย่าทำตามอย่าทำฝืน

หนี จะโดนฆ่าตอนแปดโมงเช้า
เอ็นดูนะ

ใช่ค่ะ แต่ว่าทำไมต้องทำเลือดหยด

เป็นมีดเฉยๆก็คือ ถ้าเกิด นางไม่รู้จัก คิดว่าทำกับ
เพราะว่าต้องโดนเลือดคุณแม่ ค่ะ

แต่ก็เก่งนะพยายามอะนะ ถ้าเราคิดว่า
ถ้าทำอย่างนี้คุณทูมอโลโดนฆ่า
ไม่แน่บางทีภาษาภาพอะ
มันจะเข้าใจไงฮะมันจะเข้าใจแบบเออรู้ผลเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริง ๆ แล้วควรจะต้องทำยังไง

ยังบางอันมันยังย่อยไม่หมดถ้าย่อยหมดเนี่ยอาหารมันจะไหลออกมา

ย้อนออกมาอย่างนี้ไงสิบสองชั่วโมงชัวร์สุด

ถ้าคุณหมอสั่งอะไรก็ปฏิบัติตามดีกว่า

คืนนี้สี่ทุ่มหลังจากกินข้าวแล้ว กินน้ำแล้ว

คือหลังสี่ทุ่มเนี่ยห้ามกินห้ามดื่ม

หลังสี่ทุ่มห้ามล้างจานเพราะน้ำไม่มา

แล้วพรุ่งนี้จะโดนมีดบาดตอนแปดโมง

ช่วงหน้าช่วงหน้าเราจะมีข่าวอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะมีนักสกีเดี๋ยวคุณไปดูนะ
เล่นสกีเนี่ยมันช่างแสนสนุกนะ

มันไม่ใช่กระดูกหักอย่างเดียวมันหายไปเลย
จริงป่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
มาค่ะเรามาดูวันนี้นี่ก็เป็นสภาพอากาศเหมือนกัน
ก็คนที่เล่นสกีชอบที่เล่นสกี

เป็นเหตุการณ์ที่สุดระทึกมากเลยทีเดียวนะคะ
มีนักสกีลายหนึ่งกำลังแบบว่าเล่นนะฮะจากภูเขาเนี่ย

มาจนถึงเนินเขาในขณะที่เขาสไลด์มาอย่างนี้
คุณเห็นไหมว่ามันเกิดหิมะถล่มตามมา
คุณดูสิมันไหลมาไวมาก
ซึ่งเป็นหิมะที่แบบว่าถล่มแบบว่าอย่างเร็ว

ภาพนี้นะที่เห็นได้เนี่ยก็คือคนที่อยู่บนกระเช้า
ใช่อยู่บนกระเช้าสกีลิฟต์อันนั้นใช่
แต่เขาก็พยายามหนีแบบสุดฤทธิ์เลยนะ
แต่ดูสิมันยังสไลด์มาข้างเห็นป่ะ
ผลปรากฏว่าพอวิ่งเข้าไปในต้นไม้มันก็จะช่วยใช่ไหม
แต่ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่า มันเข้าไปเนี่ย คนที่อยู่บนคนที่บนกระเช้าเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนน้ำเลยเนาะ
หิมะมันไหลลงมาไม่หยุดเลยอะพูดอย่างนี้นะแล้วก็ดูสิว่าเขาอะกำลังจะจมหายไป
สุดท้ายเนี่ยนะก็มีรายงานจากท้องถิ่นเนี่ยนะมันเป็นเรียกว่าเขาบอกว่าเส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ถูกปิดในช่วงที่เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย
แต่ว่านักสกีคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ดันไปฝ่าฝืน กระทั่งเกิดเหตุตามที่ได้ปรากฏเนี่ยอ่า
แต่อย่างไรก็ดีนะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในกองหิมะสาธุเลย
โดยที่อยู่ในภาวะที่มึนงงมากๆเลยทีเดียว แต่ ก็นับว่าเคราะห์ดีมากเนี่ยที่ยังมีลมหายใจอยู่ โดน ถล่ม
เพราะมันสไลด์มาจริงเนี่ยอากาศพอเขาเรียกว่าอะไรอากาศมันลดต่ำลงอุณหภูมิมันเริ่มสูง
มะมันก็เริ่มละลาย เป็นอย่างนี้พี่มันมันไอ้ที่สกีลิฟท์ที่ขึ้นไปน่ะเอาขึ้นไปตรงที่ที่เขาอนุญาตให้เล่น
แต่คนนี้เขาน่าจะลงมาในที่ที่ไม่อนุญาต จะมีพวกนักสกีที่เก่งๆเขาเรียกหาหิมะสด
เพิ่งตกเมื่อคืนเนี้ยมันจะเป็นแบบมีรอยของตัวเองเป็นคนแรก อันเนี้ย ใช่ใช่ แล้วหิมะใหม่ๆ มันจะถล่มง่าย คือความภูมิใจ เคยดูเคยดู สารคดี เขาบอกว่าเขาก็เลยแก้ปัญหา
โดยการผลิตชุดขึ้นมาค่ะเป็นชุดให้นักสกีใส่แล้วถ้าคือเขาบอกการจมอยู่ในพายุหิมะเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อย
แล้วพอพายุทับถมเราเนี่ยชุดเนี่ยจะช่วยคือมีอากาศให้ในเวลาหนึ่งอะค่ะที่จะที่จะอยู่เวลาหนึ่งก็ประมาณสามวันเลยนะ
มันจะหนักไหมอะ เออมันจะ หนักไหมอะ ชุดนักบินอวกาศเลย เขาบอกว่า แต่เป็นนวัตกรรมที่แบบดีมาก คืออันเนี้ย ฝรั่งอะไม่ได้ว่าดีทุกเรื่องหรอกแต่ส่วนใหญ่
ชื่นชมบุรุษปริศนีย์คนหนึ่งซึ่งมีการส่งตัวละครเวทีมาจากต่างประเทศ
แต่ว่าระบบเนี่ยไม่ได้รองรับภาษาไทยคุณดูสิ
คืออะไร มีเลขตัวเดียวคือ
จากนั้นก็เป็นไทยแลนด์แล้วก็รหัสรหัสของท้องที่ใช่ไหม
ก็เผยโฉมหน้าของพี่หนุ่มทวีศักดิ์สายเนธเจ้าหน้าที่นำจ่าย
ไปรษณีย์อ้อมน้อยเขานำไปส่งถูกที่ ครับ พี่ อุ้ยได้ ไงอะ
คือเป็นปรายศนีย์ที่ขี่มอไซค์ขี่รถไปส่งเนี่ยนะคะ
เขาเป็นผู้มีประสบการณ์ในการนำจ่ายสิ่งของมามากกว่า หก ปี
แล้วก็จุดแล้วก็๑๓ว่าคือหมู่๑๓
แล้วหมู่สิบสามในท้องที่เขาเนี่ยมีที่เขาส่งประจำเนี่ย
มีบ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบเจ็ดทับเจ็ด
บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด ไม่เคยมีจดหมายจากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นของ เก้าสิบเจ็ดทับ
พี่หนุ่มเขาบอกว่าเขาแนะนำนะครับ
คนที่สั่งสิ่งของจากต่างประเทศแบบนี้
ให้พิมพ์ที่อยู่ชื่อให้ละเอียดเป็นภาษาอังกฤษไปด้วย

ไอ้เครื่องแปลของมันอะไรอะอะไรอะ

คือที่เป็นสากลก็ คือหมู่สิบสามนอก
นอกนั้นที่อยู่เขาคงไม่มีตัวเลขเลยอะพี่
นอกจากรหัสปรายศนีย์นะคะอยู่ที่โอ้ยตายเก่งมากค่ะคุณ
นี่ที่ไหนนะคุณผู้ชมลองส่งมาสิคะโค้ด area code เจ็ด
น้อยค่ะที่อ้อมน้อยอ้อมน้อยสมุทรสาคร

แต่ตอนปีใหม่อะผัดส่งของขวัญให้แฟนคลับอะแบบเราโรเทคชื่อแล้วส่ง
แล้วมีอยู่ชื่อหนึ่งก็มีที่อยู่นะแต่หาไม่เจอ
ปรายศนีย์ก็โทรกลับมานะแล้วก็บอกว่าช่วยทำยังไงก็ได้ติดต่อเนี่ยให้หน่อย
เขาจะรออยู่ที่นี่แหละที่ที่เลข ตรงที่เขายืนอยู่
ที่เขาส่งแล้วเราก็หาเบอร์น้องคนนี้จนเจอ
แล้วก็บอกน้องช่วยติดต่อไปที่เบอร์นี้ ปรายศนีย์เนี่ย

เขารอดูปรายศนีย์ไทยเชื่อมใจเชื่อมโลก
นั่น มาซื้อโฆษณาเราซะดี

เอาล่ะใกล้เทศกาลตุจีนแล้ว

ใครที่กำลังจะเตรียมหาของไหว้เจ้าเพื่อเป็นสิริมงคล
ต้อนรับตุดจีนทางนี้เลยค่ะ

เมนูไหว้เจ้าตุจีนต้องขวดนี้เลย

หมวยเอ้ย นี่คือ อันนี้คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเดะสมบูรณ์
ซอสหอยนังรมสูตรเข้มข้นเนี่ยจะเป็นตัวช่วยคุณแม่บ้านที่จะรังสรรค์เมนูตรุษจีนให้หอมอร่อย
แล้วก็ซอสเนื้อมันข้นแล้วก็รสเนี่ยเข้มข้น

ไม่ว่าคุณจะทำหมี่ผัดนะคะพะโล้ขาหมูกระเพาะปลาปูอบวุ้นเส้นนะคะ
มาดูที่มือแอนจี้นะคะเดี๋ยวดูในมือแอนจี้นะคะ
ซอสหอยนังลมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
พี่เห็นว่าแองจี้ทำหน้าปริ่มเปรมเปรมปริ่มปลื้ม

ก็เพราะว่าช่วงนี้มีราคาพิเศษต้อนรับตุดจีน

ซูมได้ โอ้ยเกินไป ให้ตากล้องเขาซูม ไม่อยาก

เพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่อูน่ากินมากเลยคุณแม่ ไม่ไม่ตากล้องหล่อไงจะ

ทำหน้าเด็กสมบูรณ์ให้ดูสิ ปลื้มปริ่มในรสอาหารที่เด็กสมบูรณ์เอาเด็กสมบูรณ์ไปปรุง

มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมเนี่ย

เหมือนแบบอยู่ที่ เดียวกันตอนไปออกสามแซบไงนางกุ้ง
ตอนนี้แอนดิวกับพลอยเชอร์มานกำลังปลูกต้นรักกันอยู่

ต้องพี่ม้าเท่านั้นเพราะวันนี้มดดำไม่มา
เราจะรอฟังอย่างสงบ โอเค
อย่าสงบสิเราก็ช่วยกันวิจารณ์ได้ไหมวะ

พี่ม้าเมื่อกี้ยกมือใส่แว่นใหม่สิคะ
ทำไม โอ้ยได้ไหนเหี่ยวไม่เหี่ยว ทำไมเหี่ยวจังเลยเนี่ย ไหนกล้อง close up ใกล้ๆสิคะขอเอา นะเอ๊ะนั่นทำตึง ไม่เหี่ยว นี่นี่นี่ไงอะนี่อะอาจจะทำอย่างนี้ก็ต้องมีร่องอย่างนี้สิทำอย่างนี้ก็
ต้องไม่มี ผัดไทยมีไหม อุ้ยไม่ได้อะ
สเต็มเซลล์แล้ว สเต็มเซลล์อ๋อนางสเต็มเซลล์แล้ว
กลายเป็นเรื่องราวที่เรียกว่า
เซอร์ไพรส์กันมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเราไม่เคยนึกเลยว่านุ่มติส
ที่เป็นพระเอกหนุ่มติสคนนี้นะฮะ

รู้จักกันมาร่วมปีแล้วนะ
มันเหมือนกับว่าจะเป็นแบบดูใจจนกระทั่งลึกล้ำเข้าไปคล้ายๆจะเป็นแฟนแล้ว

อ่า คิด ว่านะ เชียร์นะเอาจริงน้อง เชียร์
คิดว่านะโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยสองคนเนี่ยเขาไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อตอนสมัยละครเรื่องสายลับรักป่วนทางช่อง
แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าละครนี้นะเอ่อ

จนหลายคนเนี่ยนะโอ้โหฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียว

ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือในแวดวง
นักแสดงกันเองว่าทั้งคู่เนี่ย
มีความรู้สึกจะเป็นคู่กุ๊กกิ๊กกัน

เป็นผู้ชายเรารู้จักนะเขาไม่ค่อยพูดนะ

แล้วก็เป็นนุ่มติ๊ดอาร์ต
นะ แล้วก็อย่างที่เรารู้
นะแต่เวลาที่เขามุ่งมิ้ง
ก็ดูน่าเอ็นดู ไม่เห็น เราคิดว่าในละครส่วนสาวพลอยนี่นะคะก็โสด เลิกกับแฟนเป็นคนที่เท่าไหร่หรือวะ คุณเห็นตอนเขามุ้งมิ้งไหม ไปเห็นก็ตอนไหน จ้ะ
หลายอยู่นะ อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่คำนี้สิคะ คำถามปลายเปิดมาก
คนสวยคุณเข้าใจคำนี้ไหม มันต้อง เออจะไม่ได้ หลังๆไม่มีข่าวกับใครเลย
ประสบการณ์เยอะแยะคุณต้องเข้าใจนะใช่ไหม
แต่ตอนนั้นนะเขาไปสัมภาษณ์แล้วก็แฟนเก่าเขาที่เป็นฝรั่งใช่ไหม
ก็เลยกลายมาเป็นอันนี้เลยต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า
ไปสาระมา นางบอกเลยนะ สาระแน่
ไปสามมาสาระมาบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ถึงเก้า
ว้าว จะบอกอย่างนี้
คุณแม่เช็คในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าไง
คนสนิทพูดแบบอารมณ์แบบดูงานพี่พลอยอะเขาก็ออกบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เขาบอกว่าถามว่าทั้งคู่สนิทกันจริงตั้งแต่เล่นละครก็จริง

เพราะตอนนี้ยืนยันว่าคุณพลอยเชอร์มานโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่คนสนิทเขาออกมาพูดเมื่อกี้นะ อืม แต่ถ้าใช่จริง ๆ ก็ดูเหมาะนะคะน่ารัก แต่ว่าพลอยก็คงจะแบบว่า
บื่อแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เนาะแล้วก็แบบอยู่โสดเขาก็แฮปปี้ดีนะ
ตอนนั้นก็ไปเจอเขา งานศพคุณยายเขาใช่ไหมตอนนั้นเขาแฮปปี้มากเลยนะ
เขาก็พูดกับดิฉันนะว่าเขาอยู่อย่างนี้เขาแฮปปี้มีความสุข
กำลังอาบแดดร่างนางเป๊ะมาก

มาดูอันนี้เลยเดี๋ยวนี่เลย
ขอข้ามไป มีเรื่องดี ข้าม
มีเรื่องราวดีที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่า
คนไทยนั้นเก่งและใจดีแค่ไหน
แค่ไหนคะ เป็นเรื่องราวของนักศึกษาสองคน
ค้นคิดวิธีเลือกซื้ออาหารสำหรับผู้พิการทางสายตาขึ้นมาได้
สิ่งที่ค้นคิดนั้นคืออะไรไปชมพร้อมกันค่ะ

กับฝันที่ยิ่งใหญ่ของนักศึกษาตัวเล็กๆสองคน
จากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์
ที่เขาช่วยกันคิดเมนูอักษรเบรล
เพื่อผู้พิการทางสายตาขึ้นมา
ก็ไอเดียนะครับเริ่มแรกก็ได้ไปฝึกงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับผม
ทีนี้ก็ได้มีเกิดการสังเกตครับ
สังเกตว่าผู้พิการทางสายตาเข้ามาในร้านเซเว่นครับ
ว่าทำไมผู้พิการทางสายตาถึงซื้อสินค้าซ้ำครับ
วนไปสินค้าแบบเดิม

เราสามารถใช้ตัวนี้เป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ได้ครับ

เราแค่หวังว่าเออ ถ้าสมมติว่ามันได้ใช้จริง ๆ ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
มันอาจจะมีประโยชน์ต่อผู้พิการทางสายตาไม่มากก็น้อยครับ
แม้ว่าหนังสือเมนูอักษรเบรล
จะเป็นเพียงหนึ่งในผลงานนวัตกรรมของนักศึกษาตัวเล็กๆ
แต่ด้วยความฝันที่อยากจะช่วยเหลือของคนกลุ่มหนึ่งในสังคมด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
ทำให้วันนี้เมนูอักษรเบรลถูกหยิบและนำไปพัฒนาให้ใช้งานได้จริง
เพื่อแบ่งปันโอกาสดีๆ ให้กับผู้พิการทางสายตา

ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน
ดีขึ้นนะครับตั้งแต่รู้สึกว่ามีเบล
อย่างคนมองเบลไม่เห็นก็ยื่นเมนูไปก็ ให้เราก็สัมผัสดูว่าเอออันนี้กับข้าว อันนี้เป็นเอ่อของกินเป็นขนมเป็นขนมนมเนยอะไรพวกนี้นะครับ

ที่เกิดจากความคิดของคนกลุ่มเล็ก
ที่สามารถพัฒนาและเติบโต

ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมอย่างงดงาม
ใครคงได้เห็นข่าวอาเล็กไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเต้ย

โฟมไปเจอเรื่องแฟนของน้องน้องโฟมใช่ไหม

ก็โอ้ยเป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่มาดูเรื่องนี้ก่อน
อาเล็กเขาทำไอ้นี่ เค้กวันเกิดให้เต้ย

เธอเขาแบบทำเองนางทำเอง

นางบอกว่าผมอยู่บ้านมาสองปีแล้ว

เป็นของขวัญพิเศษมันไม่ได้คุณค่าทางจิตใจ

มันมีความสุขเวลาที่ตั้งใจทำอะไรให้เขา
วันนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ดีเพราะแผลมันไม่แตก

เขาเลยไม่รู้ที่เซอร์ไพรส์ก่อนเพราะวันที่ยี่สิบเก้า

มันเป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
อืมบัตรนี้ไม่มีวันหมดอายุ

เพราะผมอยากไปหลายที่มากต้องดูคิวว่างก่อน

ไปเปิดตัวแฟนสาวเลยโดนทักนะ

ส่วนน้องโอ๊ตปราโมทนะคะนิดนึงแล้วกัน
ที่ทุกคนไปทักว่ากลัวเรื่องภาษีลงไปใน

โอ๊ตบอกว่าผมจ่ายภาษีทุกเดือน
ไม่ต้องห่วงครับถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ

เขาละเอียดมากค่ะ ลากันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่วันจันทร์เนาะ ขอบคุณที่รับชมรักษาสุขภาพนะคะ ใส่หน้ากากนะคะท่านผู้
ขอบคุณที่รับชมพวกเราค่ะ